ตั้งแต่เธอทิ้งพี่ไป เธอยังไม่คุยอะไรกับพี่สักคำเลยนะว่า
เป็นแฟนกันเจ็ดปีให้เขาทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคนที่เดินไปเดินมาอยู่แถวหน้า
ซีพระรามสองโหแตกตื่นกันใหญ่ค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ประมาณสองถึงสามนัดนะคะในรถแท็กซี่คันนี้ค่ะ
รถแท็กซี่ สีชมพูซึ่งจอดอยู่ที่หน้าบิ๊กซีพระรามสองอืม
มันคือเหตุการณ์ผู้ชายถูกแฟนสาวบอกเลิกเอาปืนยิงเลย
ยิงในรถนี่แหละค่ะเห็นเลือดไหมคะเลือดเต็มรถไปหมดเลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยฝ่ายหญิงบาดเจ็บสาหัสก่อน และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจหลังจากได้รับเหตุค่ะเข้าไปตรวจสอบ
พบรถเก๋งคันนี้มีร่องรอยการยิงกันในรถเนี่ยนะคะก็คือรอยกระสุนหลายนัด
มีคราบเลือดติดอยู่ตามที่นั่งติดอยู่ตามเบาะ
ปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกตำรวจกับพลเมืองดี
ช่วยกันจับกลุ่มผู้ก่อเหตุหลังจากที่เขาวิ่งหนีไปทางตลาดหน้าบิ๊กซี
ก็คือฝ่ายชายเนี่ยนะคะวิ่งหนีไปแต่พลเมืองดีจับตัวไว้ได้
ส่วนคนที่ถูกยิงค่ะเป็นแฟนสาวอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพันธุ์ตำรวจโทนพัศพงศ์ทัศนา
สารวัตรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่ค่ะ
เป็นคนที่เข้าไปจับกลุ่มมือปืนเล่าให้ฟังว่าตอนนั้น
ก็ไปทำบุญตักบาทที่บริเวณตลาดนั่นแหละค่ะได้ยินเสียงคนร้องว่ามีเหตุยิงกัน
สกัดจับตัวคนร้ายให้หน่อยก็เลยพยายามตามหาแล้วก็วิ่งตามไป
จนสามารถสกัดตัวได้รวมถึงพลเมืองดีในตลาดด้วย
ซึ่งผู้ก่อเหตุหลังจากนั้นนะคะก็ไม่ได้มีการขัดขวางแต่อย่างใดค่ะ
เข้ามอบมอบตัวแต่โดยดีจากการซักถามทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนเดินทางมาจากแสมดำฝ่ายชายจะไปช่วยขายของในตลาด
แต่จากนั้นค่ะมีปากเสียงกันทะเลาะกันผู้ชายก็เลยเอาปืนขึ้นมา
ยิงใส่แฟนสาวนะคะรวมทั้งหมดเจ็ดนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสตัวเขาเองก็กะจะหลบหนีแหละค่ะ
แต่ถูกควบคุมตัวได้นะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
สรุปเลยแล้วกันเขาเป็นแฟนกันคบกันมาประมาณเจ็ดปี
นั่งรถมาจากสนสมดำโดยผู้ต้องหาเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ไว้
ป้ายรถเมล์หน้าสอนอสแมดำแล้วก็นั่งรถกันมามาช่วย แฟนขายของเกิดมีปากเสียงกัน
ก็ได้ใช้อาวุธปืนของกลางซึ่งได้เตรียมมายิงไปจำนวนเจ็ดนัด
เข้าบริเวณลำตัวหลังจากนั้นก็วิ่งมาแล้วก็ผมพันตำรวจโทนภัทรพงศ์
พร้อมประชาชนช่วยกันจับ ค้นในตัวพบอาวุธปืนของกลาง เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
สาเหตุเกิดจากความหึงหวง นายอำนาจแซ่ตั้งอายุห้าสิบสามปี
เป็นผู้ก่อเหตุเขายอมรับว่าเหตุที่ยิงแฟนสาวอายุสิบเก้า
อารมณ์ชั่ววูบเกิดจากโกรธแค้นที่มีปากเสียงกันและถูกบอกเลิกค่ะ
ทั้งที่ตัวเองช่วยเหลือช่วยดูแลแฟนสาวคนนี้มานานกว่าเจ็ดปี
ฟังเสียงมือปืนค่ะ คบมาแล้วกี่ปีเนี่ย
กันมาแล้วกี่ปี เจ็ดปีรู้จักกันมาเจ็ดปีปีห้าเจ็ดอะ
ตอนเช้าเหตุการณ์เป็นยังไงถึงมายิงเขาอย่างนี้

ตั้งแต่ตั้งแต่เธอทิ้งพี่ไป
เธอยังไม่คุยอะไรกับพี่สักคำเลยนะว่า เอ

ถึงขั้นมีแบบไป ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าอย่าให้ผมไปยุ่ง
พ่อของฝ่ายหญิงนะคะบอกว่าลูกสาวเนี่ยเรียนชั้นปีที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยของรัฐชื่อดังด้วย
ทุกวันจะออกจากบ้านมาส่งลูกสาวขึ้นรถเมย์ไปเรียนที่อู่สแหมดำ

แต่ไม่เคยรู้ว่าลูกสาวมีแฟนและคบหากับผู้ชายคนนี้

หากคนยิงจะบอกว่าพ่อแม่กีดกัน
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนี้เพราะไม่รู้จักกัน
และที่ผ่านมาไม่เคยรู้ว่าทั้งสองเนี่ยคบหาเป็นแฟนกัน
เรื่องนี้ตัดไปได้เลยอาจจะเป็นประเด็นอื่น

เพราะว่าผู้ต้องหากล่าวอ้างบอกดูแลน้องมาเจ็ดปี
น้องเสียชีวิตตอนอายุสิบเก้าลบเจ็ดนั่นคือน้องอายุ
แล้วพ่อแม่ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบนิดนึง
เพราะว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างผู้ต้องหาอย่างเดียว
ใช่ค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
พยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ยืนยันกับอาวุธที่ตรวจยึดได้
รวจควบคุมตัวผู้ต้องหาไปที่สอนอท่าข้าม
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมและดำเนินคดีฐานผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะ